สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนสงสัยว่าทำไมปีนี้เนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะ ปกติแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาเนี่ยประเทศไทยของเรา
ปกติคุณผู้ชมอุณหภูมิเนี่ยแตะสี่สิบองศาร้อนยาวร้อนตลอดเลย
แต่ปีนี้เนี่ยกลับมีฝนกลางฤดูร้อน
คุณผู้ชมลักษณะแบบนี้นะคะเป็นตัวบ่งชี้ว่า
ปีนี้ประเทศไทยของเราเข้าฤดูฝนเร็วแน่นอนค่ะ

จากการตรวจสอบนะคะจากระบบนะคะของสหรัฐอเมริกา
เราพบว่าคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้

ก็คือจะมีการก่อตัวของพายุไซโครน

หอบนำความชื้นนะคะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีฝนตกก่อนฤดูกาลนั่นเองค่ะ

ประเทศในแถบเอเชียต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ลานิยา

เพราะฉะนั้นปีนี้ประเทศไทยไม่ค่อยแรงนะคะ
มีน้ำเยอะแล้วก็มีฝนตกตลอดทั่วทั้งปีค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปชมภาพของ
พายุทรายที่ก่อตัวในประเทศจีนค่ะ

ดูอีกสักพักนี่ชั่วพริบตานะคะ
ท้องฟ้าเปลี่ยนกลายเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ
พายุทรายพัดปกคลุมในมองโกเลียในนะคุณผู้ชม
แบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ

ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ